สำหรับจ๊ะจ๋าพิมรตานะคะดิฉันนี่เลย

เอ๊ะเขาไปคำชโนธค่ะคุณ
เพื่อไปรำถวายพญานาคาราชนะคะ

ถึงต้องกลับมารำถวายพญานาคาราช
ล่าสุดค่ะเจอตัวสาวจ้าจ๋านะคะ
มาออกบูธเปิดร้านจ๊ะจ๋าฟลาเวอร์

บันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็เลยขอจ่อไมค์สัมภาษณ์ซะเลย
ถามถึงสาเหตุที่สาวจ้าจ๋าไปรำที่คำชโนธ

เพราะได้รับคำชักชวนจากเพื่อนนี่แหละ
ซึ่งตัวเธอเองนะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะไรเลย
เพราะว่าเธอมีความศรัทธาพญานาคมาก่อนแล้ว

หากเห็นเจ้าตัวกลับไปรำอีกครั้ง
นั่นแสดงว่าสิ่งที่เธอขอนั้นเป็นจริง
เดี๋ยวเรามาร่วมรุ้นกันว่าจะลำอีกครั้งหรือเปล่านะจ๊ะ

ที่มีความนับถือปู่ย่าพญานาค
ทีนี้อยู่เนี่ยชวนจะไปรำเพื่อถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะจ่ายเอง

โดยไม่ได้บอกใครเขาก็มาถามเองอะไรอย่างนี้ค่ะ

โดยที่คิดว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ชวนครั้งนี้เนี่ย
จ๋าก็คงไม่มีโอกาสจะได้ไปได้ทำอะไรแบบนี้
เขาบอกว่าถ้าเราได้มีโอกาสมากราบไหว้
แล้วครั้งนี้มีโอกาสมารำเหมือนถวายความสวยงามให้กับท่านเนี่ย
ท่านจะโปรดเป็นพิเศษ

เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสดีเราควรจะต้องขออะไรบางอย่าง

ถ้าเห็นเจ้าจ๋าไปลำอีกทีรู้เลยนะคะ

แก้บน ค่ะขอให้สำเร็จก่อนแล้วจะบอก
เอาให้มันถึงเวลาที่แบบกำหนดไว้

อืมอาจจะเป็นเรื่องความรักความรักก็สมหวังไปแล้ว

หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของเลิกแต่งงานหรือเปล่า

ไม่รู้นะคะคุณผู้ชมคาดเดากันไปนะ